แล้วครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องของชาวนา
ชาวนาในช่วงภัยแรงก็ช้ำอยู่แล้วเหมือนกัน
ตอนนี้จะหน้าฝนแล้วก็เตรียมที่จะหวานข้าวเตรียมที่จะไถนาทำนา
แต่ปรากฏว่าชาวนาที่หนองบัวลำพูซ้ำช้ำเข้าไปช้ำซ้ำเข้าไปอีกเพราะอะไร
โดนขโมยเครื่องของรถไถนาแบบเดินตาม
โอ้โหพอไปมองเห็นแต่โครงรถไถแล้วเครื่องไปไหนล่ะ
โดนเจ้าโจรขโมยไปโอ้สุดช้ำจริงนะครับ
นี่แหละครับเรื่องราวของชาวนาในพื้นที่หนองบัวลำพูนะครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราก็ลงพื้นที่ไปยังตำบลยางหล่ออำเภอศรีบุญเรือง
หลังทราบข่าวว่ามีคนร้ายไปขโมยเครื่องยนต์ที่ติดตั้งอยู่กับรถไถนาเดินตาม
พบผู้เสียหายคือคุณพี่ทวินจิตโกชาวนาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ซึ่งได้พาทีมข่าวและเจ้าหน้าที่ลงไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
ซึ่งห่างจากบ้านที่ตนอาศัยอยู่เพียงสองร้อยเมตรเท่านั้น
ซึ่งรถไถที่ถูกคนร้ายขโมยเครื่องยนต์ถอดออกไปนั้นมูลค่าความเสียหายกว่า เก้าหมื่น บาท

ทิ้งไว้แต่น็อตเปล่า เนี่ย ให้ ดูต่างหน้าก็แบบโอ้โหช้ำใจจริงๆโอ้โ ฮนี่เห รอคะ

โดยนายทวินเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือแบบเสียใจนะ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุมีรถไถนาทั้งหมดสามคัน
แต่ถูกคนร้ายขโมยถอดเครื่องยนต์ไปสองเครื่อง
อีกหนึ่งเครื่องเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่าใช้งานไม่ค่อยได้
คนร้ายก็เลยไม่เอาไปนะครับ
และเครื่องยนต์ของรถไถที่คนร้ายนำออกไปได้นั้น
เป็นของญาติที่ขอยืมมาใช้อีก
ซึ่งเหลืออีกวันสองวันก็จะไถเสร็จแล้วนะครับ

และเมื่อรู้ตัวว่าถูกขโมยเครื่องยนต์รถไถ
จึงรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเพื่อมาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
แต่ก็ยังไร้วี่แววของคนร้ายนะครับ
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะมากันไม่น้อยกว่าสามคนละคุณ
ช่วยกันมายกมาลื้ออย่างนี้นะครับ
แล้วก็น่าจะขับรถพลิกอัพมาจอดบริเวณใกล้เคียง

ซึ่งหมู่บ้านนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
และไม่นึกว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตนเองนะครับ
ด้านของประหลัดป้องกันอำเภอศรีบุญเรือง
ก็คือนายประสิทธิ์มหาวงศ์นะครับเปิดเผยว่าในช่วงฤดูธรรมนา
มักจะมีเหตุการณ์ลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ
ซึ่งทางอำเภอได้แจ้งเตือนผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ให้ระมัดระวังจัดเวรยามหมู่บ้าน
เพื่อป้องกันทรัพย์สินของชาวบ้านชาวนา
และก็ต้องหาแนวทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นมาอีก
นะครับนี่แหละถึงบอกว่าชาวนาช้ำจริงนะครับ
ไถจะเสร็จอยู่แล้วอีกสองวันแล้วก็รถไถเนี่ยก็ยืมเพื่อนมาอีกโอ้